ดูข่าวแล้วจะได้สบายใจดูแล้วจะได้แบบหัวใจพองโตบ้าง
คุณก็ปล่อยให้เครียดมาหลายคราวนะ
ใจเย็นสลับอารมณ์ข่าวกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของหมอปุ๊ก
หมอปุ๊กเนี่ยเป็นแพทย์สูตินารีเวชกรรม
ที่ไปทำคลอดนอกสถานที่
จำได้ไหมเมื่อวานนี้เราเล่าถึงเรื่องของคุณแม่ท้องแก่วัย สิบเก้า ปี
เจ็บท้องอะค่ะน้ำคำแตกแล้วอะ
คลอดแล้วไปถึงโรงพยาบาลไม่ทัน
วกรถกระบะเข้ามาที่หน้าสอนอดอนเมือง
ใช่ครับ คุณหมอปุ๊ก เห็นคนกำลังรุมอะไรกันอยู่ แล้วก็เนี่ย เออขับผ่านมาเห็นพอดี
ใช่คว้าถุงมือยางเลยขอเลยขอของเจ้าหน้าที่
แล้วก็มาใส่เป็นคนทำคลอดตัดสายสดือให้กับเด็กชายตัวน้อย
สามารถลืมตาดูโลกได้อย่างปลอดภัยนะคะ
แล้วก็นำตัวคุณแม่รวมถึงทารกน้อย

โอ้โหแต่ละคนที่คอยช่วยพัดคอยช่วยกางร่ม
ก็รุ้นระทึกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ได้ไปพูดคุยไปสอบถาม
กับคุณหมอที่เป็นฮีโร่เหลือเกินนะคะนายแพทย์
แพทย์หญิงค่ะปริยทัศน์เจริญช่างหรือว่าหมอปุ๊กอายุสี่สิบปี
เป็นแพทย์สูตินารีเวชกรรมของโรงพยาบาลบีแคร์
เขาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเป็นที่แรกเลยนะ
เดี๋ยวไปฟังหมอปุ๊กเล่าอย่างอารมณ์ดีให้ฟังหน่อยค่ะ
หน้าที่ของเราคือเราเป็นหมอสูอยู่แล้วค่ะ
ก็จะให้ผ่านไปเฉยคงไม่ได้
อะไรที่เราช่วยได้ตรงนั้นเราก็ต้องรีบทำก่อน

คือถ้ากรณีที่รกมันค้างอยู่นาน
มันก็มีโอกาสเสี่ยงที่คุณแม่เขาจะตกเลือดได้ค่ะ
ดีใจที่เห็นเขาปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูก
เนี่ยคุณ หมอปุ๊กอายุ สี่สิบ ปีแล้วอะค่ะ หน้าตายังเด็กยังสดใสอยู่เลยอะครับ
สวยหลายคนชมว่าหมอปุ๊กสวยจังเลย
หมอปุ๊กบอกด้วยนะว่าเป็นประสบการณ์ทำคลอดฉุกเฉิน

แล้วก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้ช่วยคุณแม่แล้วก็ลูกได้อย่างปลอดภัย
ดีใจที่ได้ทำหน้าที่ของแพทย์สูตินารีเวชกรรมนะคะ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยก็คอมเมนต์ส่งข้อความมาให้กำลังใจกับหมอปุ๊กกันนะคะ

ก็คือนางสาวปริญญาธุรพันธ์อายุสิบเก้าปี
คุณแม่ของเด็กเนี่ยก็ถูกนำตัวส่งพักฟื้นที่โรงพยาบาลภูมิพลนะคะ
โดยลูกชายที่คลอดออกมานอนอยู่ข้าง
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังด้วยนะ
บอกว่าวินาทีนั้นยอมรับเลย

จนมีผู้หญิงเข้ามาช่วยนาทีวิกฤตได้ทัน
และผู้หญิงคนนั้นเป็นหมอเฉพาะทางด้วย
คุณแม่เองรู้สึกปราบปลื้มแล้วก็ขอบคุณมากเลย
ถ้าไม่มีผู้หญิงคือหมอปุ๊กคนนี้มาช่วยไว้
แม่และลูกอาจจะเป็นอันตรายได้

ก็ถามด้วยแหละว่าเจ้าตัวน้อยเป็นยังไงบ้าง
คุณแม่เขาบอกว่าตอนคลอดออกมาเนี่ยนะน้ำหนักแรกคลอดเนี่ยสามโลสอง
อ๋อสามโลสองเลยนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อไว้แต่ว่าคิดแค่ชื่อเล่น

ใช่คลอดที่หน้าสอนอดอนเมืองนี่แหละ

ปลอดภัยแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกดีใจด้วยนะคะ ครับ